เพราะว่าคุณแม่ลูกหนึ่งสุดแซ่บนะคะ

มาตอบเองในเพจไทยรัฐบันเทิงของเราเลย

หลังมีข่าวว่าอดีตสามีง้อหนักมากค่ะ

คุณบอลกฤษณาอดีตสามีง้อหนักมาก
โพสต์ภาพกับลูกนะคะพร้อมข้อความด้วยนะคะ
บอกว่าป๊าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จ
รอวันที่หมาม้ากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกัน

บอกว่าให้ง้อสำเร็จจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งเนี่ยค่ะ

แล้วก็ตอบชัดเจนแบบนี้ค่ะให้ดูเลยค่ะอ๋อไม่จ้าแล้วก็
โมติคอนเป็นรูปบายบาย บายบายโนโน

ไม่ต้องยินดีล่วงหน้าจ้านะคะ
เพราะว่าคุณอุ้มก็โพสต์ภาพอดหุ่นสุดแซ่บของตัวเองค่ะ

ว่าตอนนี้นะคะคุณอุ้มชัดเจนไปแล้วนะคะว่า

ชัดเจนนะคะชัดเจนแบบว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยค่ะ
แฟนหลายคนบอกบ้านที่ดีคือบ้านใหม่ค่ะแม่

รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่อุ้มกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ